ก็ขับมาปกตินี่แหละขับไปเจอด่านปุ๊บอุ้ยตกใจ
กด่านเลยค่ะซิ่งรถแหกด่านไปไกลกว่าสิบกิโลเมตร
จนสุดท้ายไปไม่รอดรถดันเสียหลักตกคลอง
ตำรวจก็เลยรวบตัวไว้ได้แล้วคุณดูหน้าสิ
คุณคิดว่าทำไมเขาหนีอะอ๋อไม่เหลือค่ะ
ก็เพิ่งเสพไอซ์มา น่าจะเมาอะไรสักอย่าง
เพิ่งเสพไอซ์ ดูดูทรงแล้วก็โดนสักตัวมาแหละ
เออแถมยังพกติดตัวไว้อีกด้วยเนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
ค่ำเมื่อวานนี้เองนะคะตำรวจภูทรพนัฐนิคมเนี่ย
รวบตัวนายปากาศิษย์เครือจันทร์วัยสามสิบแปดปี
เขาขับฝ่าด่านตำรวจหลบหนีไปไกลกว่าสิบกิโลเมตร
ข้ามไปถึงพื้นที่อำเภอพานทองอะคุณจากพนัสนิคมอะ
แล้วก็หนีต่อไปเรื่อยเข้าซอยเปลี่ยวเป็นทางดินลูกรัง
แล้วมันไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างใช้ไงรถเลยเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองข้างทาง
ก็เลยโดนรวบได้ขออนุญาตเบลอภาพนะคุณผู้ชมนะ
อุปกรณ์การเสพทั้งหลายทั้งแหล่มีครบและยังมียาอยู่ด้วยนะคะ
ตรวจค้นในกระเป๋าสะพายเนี่ยแหละค่ะถึงได้เจอมีไอซ์จำนวนนึงแล้วก็อุปกรณ์เหล่านี้
นายประกาศิษย์สารภาพเลยมันทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะนอกจากสารภาพอะ
ว่า เออผมเพิ่งเสพไอซ์มาครับแล้วก็พกไอซ์ที่เหลือติดตัวมาด้วย
ก่อนเกิดเหตุไปขับรถรับส่งพนักงานมาแล้วด้วย
คุณเสพไอซ์ไปรับส่งพนักงาน เสร็จกำลังจะกลับบ้าน
เลี้ยวมาถึงถนนสุขประยูนปุ๊บวายมีด่านตรวจยังไงดีล่ะ
หน้าก็เมาของก็อยู่ที่ตัวหนีละกันก็เลยซิ่งแหกด่านไป
ตำรวจบอกเลยว่าไอซ์ที่ตรวจยึดมาได้เนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักที่แน่ชัดว่าตกลงแล้วเนี่ยปริมาณมันมีเท่าไหร่
เดี๋ยวรอสอบสวนขยายผลอีกครั้งหนึ่งก่อน
แต่เบื้องต้นนายประกาศิษย์โดนดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วค่ะ